สวัสดีครับวันนี้หลายคนยังอยู่ในช่วงการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ
พรุ่งนี้หยุดอีกหนึ่งวันแต่แน่นอนนะครับเรื่องของสภาพอากาศ
ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าวันนี้หลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับอากาศร้อน
บางคนวางแผนไปเที่ยวทะเลกลับเจอฝนฝนเหล่านี้เกิดจากอะไร
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมมาตรวจสอบกันหน่อยนี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นนะครับ
เป็นตัวการสำคัญทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
สังเกตว่าก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนตัวมาปกครุมเมืองไทยของเรานะครับ
รออีกหนึ่งระลอกจะมาช่วงใกล้สงกราน
ดังนั้นในช่วงนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนที่มีการกระจายตัวเยอะอาจจะมีบทบาทน้อยหน่อย
ส่วนนี้เป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะมีบทบาทกับการเกิดฝน
ส่วนใหญ่ก็จะพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนใหญ่นะครับดังนั้นปัจจัยตัวนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องของความแปรปรวนมากนักนะครับ
หลักก็จะมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวอีสานฝั่งที่อยู่ตอนบน
ก็อาจจะต้องระวังมีโอกาสเกิดฝนได้
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคาดการณ์ไปสิบวันก็จะพบว่า
ช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ฝนจะค่อยหายไป
หายไปแล้วก็กลับมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ
ฝนจะค่อยก่อตัวในบริเวณพื้นที่ฝั่งลาวนะครับแล้วก็ค่อยเคลื่อนที่
เข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
สิ่งที่ต้องระวังสัปดาห์หน้าถ้าหากไม่มีฝนแล้วนะครับนี่ครับคือการเคลื่อนตัวของดวงอาทิตย์
ที่จะค่อยมาตั้งฉากในแต่ละจุดของประเทศไทยของเรานะครับ
ตั้งแต่วันที่ สี่ เข้ามายะลานะครับหลังจากนั้น สิบ ที่ภูเก็ตนะครับ ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับไปอยู่ที่พัทยานะครับ

ถ้าหากวันไหนไม่มีฝนมาก่อตัวไม่มีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาบดบัง
จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงเลยทีเดียว

ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้แล้วในช่วงสัปดาห์หน้า
มีโอกาสที่เราจะต้องเจออุณหภูมิที่อาจจะไต่ไปถึง สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์นี่คือช่วงนี้นะครับ
ถ้าหากเราคำนวณไปบริเวณตอนกลางครับอุณหภูมิค่อนข้างร้อนละอุเลยทีเดียว
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังอันตรายจากแสงแดดด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน